รับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ

รักก็ต้องมาสะดุดซะแล้วสำหรับต้นหอมสกุลตลาแล้วก็สันประชากรค่ะ
ก่อนหน้านี้สาวต้นหอมเขาออกมายอมรับยืดอก ว่าเป็นความ ผิดของเธอเนี่ย แหละทั้งหมดเลย เออเปิดใจ ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับหนุ่มสันอย่างแต่
บอกว่าเธอผิดข้อตกลงที่เป็นการตกลงกันไว้สองคน
ใช่ค่ะแล้วเธอก็บอกด้วยนะว่าขอเวลาและโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองเธอบอกแบบนี้
ฝากหนุ่มสันประชากรวันนี้ค่ะมีคิวออกงานอีเวนต์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ก็เลยถือโอกาสเคลียร์ชัดกับสื่อมวลชนถึงสาเหตุที่มาของการเบรกความสัมพันธ์
แถมยังลบรูปคู่หวานสักเกลี้ยงเลยนะคะว่าเป็นความโกรธแล้วก็อารมณ์ชั่ววูบ
ยืนยันว่าไม่ได้เลิกกันไม่ได้มีเรื่องมือที่สามเชื่อใจฝ่ายหญิงว่าเป็นคนซื่อสัตว์
ส่วนปมปัญหาจริงก็คืออยากจะช่วยแบ่งเบาปัญหาแต่ว่าแฟนสาวเนี่ยเป็นคนโลกส่วนตัวสูง
ขอใช้เวลารักษาแผลใจก่อนจะกลับมาใช้สถานะแฟนเหมือนเดิม
และขอโต้ข่าวลือสร้างกระแสเพราะความรักครั้งนี้เนี่ยเป็นความจริงใจล้วนนะจ๊ะ
ส่วนแฟนที่เรียกร้องอยากจะเห็นรูปคู่อดใจรอกันอีกนิดนึงค่ะ
แผลหายเมื่อไหร่เดี๋ยวกลับมาโพสต์ภาพคู่อย่างแน่นอน

ยังเขาบอกว่าขอใช้เวลาแป๊บนึง
คือตอนนี้ต้องบอกว่าจากสถานะแฟนก็เหลือสถานะแค่คนพิเศษ

เดี๋ยวนี้เขามีสถานะหลายแบบเพื่อนคนสนิทคนพิเศษแล้วก็แฟน
มีอยู่คู่นึงเขาบอกว่ามากกว่ามุ้งมิ้งแต่ไม่เรียกแฟน

มากกว่ามุ้งมิ้งคืออะไรฟุ้งฟริ้ง